ตอนนี้ตำรวจอินโดนีเซียกำลังเร่งสอบสวนหาสาเหตุการที่หลังคาของห้างอีออนในจังหวัดบันเตนของอินโดนีเซียถล่มลงมา
ทับคนที่อยู่ด้านล่างได้รับบาดเจ็บ สิบสี่ คนค่ะ
นี่คือภาพนาทีที่หลังคาห้างอีออนในเมืองตันเกอรังจังหวัดบันเตนของอินโดนีเซียพังถล่มลงมานะคะ
ทับผู้ที่เดินอยู่ด้านล่างในขณะที่กำลังเกิดฝนตกอย่างหนักเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
รายงานระบุว่ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ สิบสี่ คนจากเศษกระจกแตกและเศษหลังคาที่ตกลงมาทับ
โดยมีทั้งพนักงานทำความสะอาดห้างและลูกค้านะคะที่ได้รับบาดเจ็บ
ล่าสุดตำรวจท้องถิ่นเปิดเผยว่ากำลังสอบสวนหาสาเหตุของหลังคาห้างอีออนถล่มครั้งนี้
โดยมีการสอบปากคำทั้งผู้ที่เห็นเหตุการณ์และฝ่ายบริหารจัดการของห้างเอง
ซึ่งเบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเหตุหลังคาอีออนถล่มนั้นเกิดจากปัญหาโครงสร้าง
หรือว่าเป็นเพราะสภาพอากาศย่ำแย่จากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
แต่สันนิษฐานว่ามีความเป็นไปได้นะคะที่แผ่นหุ้มหลังคาซึ่งใช้กันน้ำนั้นเสียหาย
เนื่องจากไม่สามารถรองรับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนักได้ไหว